ลงใต้ไปนครศรีธรรมราชกันหน่อยครับวัยรุ่นคู่อริยิงทะ
ล่มกันกลางถนนแล้วเคราะห์ร้ายไปเกิดขึ้นกับน้องผู้หญิงอายุ
สิบสี่โดนลูกหลงครับ กระสุนเจาะเข้าไปที่กลางหลังโดน โอ้
กระดูกสันหลังน้องอาการสาหัสแล้วสุดท้ายน้องตายนะฮะ
ยิงเลยนี่นู่นนู่นได้ทุบไปได้ทุบลูกก้อนไปฮะลูกปืนกันไป ไอ้หนูบอกหนึ่งลูกป้าบอกหนึ่ง
ยิงมานี่เลยนู่นเล็กตุ๊กยิงย่องลงมาแล้ว ใกล้ผมยิง

หนูกับลูกบ้าวเชื่อให้เกิดน้ำไม่พบ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าคนที่ยิงชื่อว่านุ
แล้วก็ลูกชายของนุฮะส่วนคนถูกยิงส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ
เมื่อคืนวันที่สองมีนาคมประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ
ชาวบ้านแถวนั้นถ่ายคลิปคือต้องแอบถ่ายเอาไว้อะ
ก็จะเห็นมุมที่แบบเหมือนแอบถ่ายผ่านช่องเล็ก

เกิดฝั่งที่กำลังยิงกันอยู่เห็นเนี่ย

ภาพอาจจะไกลหน่อยแต่พอได้ยินเสียงปืนนะครับ

หน่ำยิงคู่อริของฝั่งลูกชายเนี่ยอย่างต่อเนื่อง

กระสุนหนึ่งนัดที่ยิงลั่นไกลออกไป
ไปเจาะเข้าที่กลางหลังของน้องผู้หญิงอายุ๑๔

บริเวณบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ เราส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ

เห็นเลยว่าที่ประตูเหล็กหน้าบ้านกับประตูกระจกในบ้านเนี่ย
มันมีรอยกระสุนเจาะทะลุเข้าไปค่ะ

แล้วมีรอยกระสุนที่ผนังของบ้านหลังใกล้กันอีกสองจุดด้วย
ตรงนี้มีหัวกระสุนตกเลยนะคะ
แล้วก็มีคุณแม่ของน้องมาดูจุดที่น้องถูกยิง
ก็มาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณของลูกสาวกลับบ้านด้วยนะคะ
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุคุณวีนาบอกว่า
สองพ่อลูกอะ คนเป็นพ่อชื่อนุ คนเป็นลูกชื่อท็อป
เคยมีเรื่องกับหลานชายและกลุ่มเพื่อนหลานชายมาก่อน
ทีนี้ทีมข่าวเราได้วงจรปิดมานะครับ
เป็นเหตุการณ์กลางปีที่แล้วที่เขาบอกว่าเคยมีเรื่องกันนะนะ
คือพ่อลูกคู่นี้พ่อนุกับลูกท็อปเนี่ยนะ
เคยมาหาเรื่องกลุ่มหลานชายของคุณวีนา
ตอนนั้นพ่อยิงลูกปลาระเบิด
โอ้นั่นไงควันขาว อืม น่ะเห็นไหม แต่เคสเนี้ยเขาบอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
พอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บก็ไปเคลียร์ปัญหาขอให้จบเรื่องกัน
แล้วก็รับปากซึ่งกันและกันอันนี้คือผู้ใหญ่รับปากนะ
ว่าจะช่วยกันห้ามปรามเด็กไม่ให้มีเรื่องกันอีก
แต่แล้วนายนุไม่ยอมทำตามอะ
ยุโยงส่งเสริมลูกชายให้มีเรื่องถึงขั้นเอาปืนมาไล่ยิงกันอีก
ตอนนี้สงสารที่สุดก็คือน้องวัยสิบสี่นี่แหละ
น้องต้องมารับเคราะห์โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
คุณสุชาดายังได้คุยกับเยาวชนวัยยี่สิบเอ็ดปีนะคะ

เป็นคู่กรณีกับในนุกับในท็อป
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขากับท็อปเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
แต่สุดท้ายมาแตกหักกันค่ะ จากเหตุการณ์ปีที่แล้วไอ้ที่ขว้างปาระเบิดกันนะเนาะตอนนั้นก็คิดว่าน่า
จบเรื่องแล้วเพราะเห็นว่าเจรจากันไปแล้วอะ

เวลาอยากหาเรื่องทีไรฟ้องพ่อตลอดเลย

ไปฟ้องพ่อให้พ่อพามาก่อเหตุว่าแย่แล้ว
พ่อเองก็ไม่ห้ามเลยส่งเสริมอีกต่างหาก
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันก็คือหนึ่งมีนาคม

แล้วบังเอิญไปเจอกลุ่มในท็อป

น้องวัยสิบสี่ที่เสียชีวิตนะคะ น้องผู้หญิงคนนั้น
เขามานั่งรอเพื่อนอยู่จุดใกล้ใกล้กัน อยู่อยู่ นุ เอามอเตอร์ไซค์ของลูกชาย
มาที่จุดเกิดเหตุแล้วยิงเปิดทางมาก่อนเลย
กราดใส่บ้านเขาเนี่ยประมาณสองถึงสามนัด หลังจากนั้นท็อปลูกชายก็ยิงตามมาอีกหลายนัด
กลุ่มพวกเขาก็วิ่งหนีตายน้องผู้หญิงที่เขาบังเอิญมานั่งรอเพื่อนอยู่แถวนั้นน่ะ
เพราะร้ายจริงกระสุนเจาะเข้าไปที่หลังน้อง
น้องล้มพับลงไปเลย พอยิงเสร็จนุ
พ่อก็เปิดทางพาลูกชายกลับบ้าน
ตัวเขากับกลุ่มเพื่อนก็ช่วยกันประถมพยาบาลน้อง

ท็อปยังดักยิงหน้าบ้านอีกสามนัดด้วยนะ

เนี่ยก็น่าจะเลี้ยงมาจากเด็กเด็กของฝั่งเราเนี่ย

ผมไม่ได้คิดว่าเขามายิงด้วยซ้ำ

ล่าสุดครับทางคดีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับในนุคนเป็นพ่อมอบตัวกับตำรวจที่
โรงพักขนอมแล้วนะครับพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาคือร่วม
การพกพาและการยิง แต่สุดท้ายเขาขอยื่นประกันตัวออกมาสู้
คดีครับ นายนุมอบตัว ส่วนลูกชายคือนายท็อปยังหลบหนีอยู่
นะครับตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอยจากวงจรปิดเพื่อตามล่าตัว
ครับ คุณสุชาดาเดินทางไปที่วัดท่าน้อยคุณารามที่อำเภอ
ขนอม ไปที่งานวัดนี้เพราะเขามีการตั้งสวดศพน้องผู้หญิง
อายุสิบสี่ปีครับ วันนี้สวดเป็นวันที่สอง คุณแม่ของน้องบอกว่า
ลูกเนี่ย อายุสิบสี่ย่างเข้าสิบห้า เตรียมจะเป็นนางสาวอยู่แล้ว แต่ ค่ะ
มาเกิดเรื่องเศร้าซะก่อน แล้วน้องเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว
ครับจริงอยากจะมีน้องอีกนะแต่ว่าตัวของเด็กยังไม่พร้อม
บอกแม่หนูยังไม่อยากมีน้องตอนนี้คุณแม่ก็โอเคได้ ก็รัก
แล้วก็ดูแลกันมาตลอดครับ วันที่แม่รู้ข่าวคือใจแทบแตก
สลายเพราะว่าคุณแม่ทำงานอยู่ที่เกาะสมุย จังหวะนั้นคือกลับ
มาดูใจลูกสาวไม่ทัน ทำได้เต็มที่ก็คือ เรียกชื่อลูกสาว
ผ่านทางวีดีโอคอร์ครับโอ้โหคุณผู้ชม คิดดูนะสภาพจิตใจของแม่
อยู่คนละที่คนละจังหวัดแม่อยู่บนเกาะลูกอยู่ที่โรงพยาบาล
นาทีที่ลูกเนี่ย ลมหายใจแผ่วเบาลงเรื่อยๆแม่ทำได้
แค่เรียกชื่อผ่านทางวีดีโอคอล แล้วสภาพของลูกแม่ที่มัน โอ้ย
โดนแบบนี้เพราะ วัยรุ่นเขาตีกันแล้วลูกแม่มาโดนลูกหลง
จังหวะที่กำลังวิ่งหนีคือหันหลังแล้วกระสุนเจาะเข้ากลางหลังพอดี
สุดท้ายครับลูกสาวไม่ตอบรับใด
จากคุณแม่ไปอย่างสงบโดยที่ไม่ทันได้บอกลาอะไรกันเลยครับ
ในขณะที่กรณีของพ่อลูกที่พากันมายิงระดมยิงกันตรงนั้นนะครับ
แม่บอกว่าไม่รู้จักเขามาก่อนแล้วไม่เคยไปมีเรื่องสร้างปัญหาให้ด้วย
รู้แค่ว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ แม้ว่าล่าสุดคนเป็นพ่อจะไปมอบตัว
แต่แม่ก็กลัวเพราะว่าลูกชายเขายังหลบหนีใช่ไหมครับ
ส่วนคดีของลูกสาวเนี่ยแม่บอกเลยว่าเงียบมาก
ตำรวจไม่ให้ข้อมูลอะไรกับแม่เลยแม้กระทั่งผลชนสูตรศพ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าลูกถูกยิงจากปืนชนิดไหนอะไร
ในฐานะและหัวอกคนเป็นแม่ขอความเป็นธรรมให้กับลูกของแม่ด้วย
ไม่อยากให้ลูกแม่ต้องตายฟรี แล้วแม่ฝากถามไปถึงสองพ่อลูกนั้นครับ
ทำไมไม่เคลียร์กันตัวต่อตัว กราดยิงแบบนั้นทำไม
แล้วคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยต้องมาตายฟรีแบบนี้เหรอ
กล้องวงจรปิดแม่ก็ไม่ได้ดูไม่รู้ว่า ลูกล้มยังไงโดนยิงยังไงใครเป็นคน
คือแม่ไม่ได้เห็นอะไรเลยคือที่อยากเห็นก็คืออยากเห็นภาพกล้องวงจรปิด
อยากรู้ผลชนสูตรของลูกกระสุนในในตัวน้อง
แม่มีลูกคนเดียวแล้วก็ตั้งใจมีคนเดียว
เพราะเขาไม่อยากมีน้องเขาอยากคือคือ
เคยถามเขาว่าอยากมีน้องไหม
ถ้าแบบนี้จะมีน้องน้องจะโอเคไหมเขาก็บอกว่าไม่
กลัวน้องจะแย่งความรักจากเขาไป
ดังนั้นแม่ขอว่าอย่าให้ลูกแม่ต้องตายฟรี
ขอให้จับตัวคนก่อเหตุให้ได้และลงโทษอย่างสาสม
คุณสุชาดาเดินทางไปที่บ้านสองพ่อลูกครับ
ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเหตุประมาณหกร้อยเมตร
เจอในนุฮะผู้เป็นพ่อที่ประกันตัวออกมาขอสู้คดี

ว่าผมพาลูกไปยิงก่อเหตุ

ยืนยันว่าไม่ได้ยิงใครและลูกชายก็ไม่ได้ไปด้วย
ส่วนที่ผมมอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเท่านั้นเอง
หลังจากนี้เรื่องทางคดีว่ากันในชั้นศาล
ปัญหาความขัดแย้งใดไม่ขอตอบคำถามนี้ครับ
คุณว่าผมไปยิงใช่ไหมอ่าคนนู้นว่าผมไปยิงใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องไม่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นศาลทีใช่ไหมตอนนี้คือเขากล่าวหาว่าพี่ แต่ความจริงยังไม่รู้ที ที่ฝั่งนู้นเขาบอกว่าท็อปเองก็ยิงเหมือนกันยิงหมดแม็กเลย เราก็ไม่รู้ใช่ไหมตรงนั้นเราก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้เพราะมันไม่ได้ไปกับพี่ใช่ไหม อ่าคือเขากล่าวหาใช่ไหม อ๋อ เนี่ยที่ฝั่งนู้นเขาบอกว่า นายนุบอกว่าเขาถูกกล่าวหานะครับ
เรื่องทางคดีความสุดท้ายแล้วคงต้องเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจครับ

ว่ากันไปตามพยานหลักฐานที่มีอยู่
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมมีความชัดเจนในเรื่องของทางคดี

นะครับแสดงความเสียใจกับคุณแม่และครอบครัวด้วยนะฮะ